สัปดาห์ที่ต้องบอกคุณผู้ชมนะครับว่า
สัปดาห์นี้ใครที่จะทำกิจกรรมกลางแจ้งจะออกเดินทางท่องเที่ยวคงต้องตรวจสอบสภาพอากาศเป็นพิเศษนะครับเพราะว่าตอนนี้กระแสลมที่
เป็นหย่อมความกดอากาศต่ำไปที่เรียบร้อยแล้ว ความแปรปรวนลักษณะอากาศที่เกิดขึ้นกับเมืองไทยของเราตลอดสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาในหลายพื้นที่นั้น
ไม่ได้เป็นการเคลื่อนที่เข้าสู่เมืองของเราจากพายุลูกนี้โดยตรง
แต่เป็นการเหนียวนำทำให้เกิดความแปรปวนลักษณะอากาศดังกล่าวเกิดขึ้น
เป็นหางของพายุนะครับที่ทำให้หลายจุดหลายพื้นที่มีฝนเทลงมา
แต่สิ่งหนึ่งที่เป็นผลพวงจากพายุลูกนี้โดยตรงแล้วก็จะส่งผลต่อลักษณะอากาศเมืองไทยของเรา
ตั้งแต่นี้เป็นต้นไปก็คือการเหนียวนำทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของกระแสลมเกิดขึ้นนะครับ
เราดูจากกราฟิกตรงนี้ลูกศรเป็นทิศทางของกระแสลม
ส่วนสีของลูกศรนั้นเป็นความรุนแรงของกระแสลมนะครับ
สีเหลืองคือกระแสลมที่พัดปกตินะครับส่วนสีแดงคือลมที่มีความรุนแรง
จะสังเกตว่าขณะนี้เองครับกระแสลมนั้นมีการพัดเข้าสู่เมืองของเรา
ในทิศตะวันตกเฉียงใต้ความเร็วค่อนข้างแรงละทีเดียว
แสดงสัญลักษณ์เป็นสีส้มนะครับ
จะสังเกตว่าเรามีการคำนวณตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับต่อเนื่องไปตลอดหนึ่งสัปดาห์
พบว่ากระแสลมนี้มีการพัดเข้าสู่เมืองของเราต่อกันอย่างต่อเนื่อง
แล้วก็พัดด้วยความรุนแรงด้วยซึ่งถ้าหากเป็นแบบนี้
ทางกรมอุตุนิยมวิทยาก็จะมีการประกาศให้เมืองไทยของเราเข้าสู่เมือง
เข้าสู่ฤดูฝนอย่างเป็นทางการในภายหลังนะครับคงต้องตรวจสอบกันต่อไป
และแน่นอนนะครับขณะนี้เองพายุลูกนี้ได้สลายตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
แต่ว่าอย่างที่บอกไปเลยครับว่ากระแสลมนี้เองมีการเหนียวนำเอากลุ่มฝนกลุ่มความชื้น
ที่ก่อตัวในบริเวณอ่าวเบงกอพัดเข้ามาปกคลุมในเมืองไทยของเรา
โดยพัดเข้ามาจากฝั่งตะวันตกนะครับจะสังเกตว่าขณะนี้เอง
เมืองไทยนั้นมีการก่อตัวของกลุ่มเมฆฝนกลุ่มเมฆฝนฟ้าขนองค่อนข้างหนาตาเลยทีเดียว
และแน่นอนครับเรื่องของกระแสลมถือว่าเป็นสิ่งที่น่าสนใจมาก
เพราะว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปกระแสลมนั้นจะมีความรุนแรงเกิดขึ้นแน่นอนครับ
สามารถที่จะสร้างความเสียหายเกิดขึ้นได้
คำนวณตั้งแต่หกโมงเช้าวันนี้นะครับไปจนถึงหกโมงเช้าของวันพรุ่งนี้
ถ้าหากเราดูจากกราฟิกตรงนี้อย่างคุณผู้ชมสังเกตพื้นที่ที่มีลักษณะเป็นสีเหลืองสีเขียว
นี่คือบริเวณที่มีกระแสลมที่แรงนะครับ
โดยจากการคำนวณเนี่ยนะครับพบว่าตั้งแต่กลางดึกคืนนี้เป็นต้นไปกระแสลมที่มีลักษณะเป็นสีเหลือง
ก็คือมีความเร็วตั้งแต่ ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปจะเริ่มปกคลุมเป็นวงกว้างขึ้น
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ตอนกลางของประเทศไทยนะครับ
ในพื้นที่ภาคอีสานตอนล่างภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกรวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนบน
บริเวณดังกล่าวนั้นจะมีกระแสลมค่อนข้างแรงทีเดียวนะครับ
การว่าความเร็วลมสูงสุดจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบห้าถึงสามสิบหก กิโลเมตรต่อชั่วโมง
และแน่นอนครับกระแสลมที่แรงแบบนี้ส่งผลกระทบโดยตรงนะครับต่อสถานการณ์คลื่นทั้งบริเวณฝั่งอ่าวไทยแล้วก็ฝั่งอันดามันโดยเฉพาะบริเวณทางตอนบนครับ
บริเวณที่มีคลื่นสีเหลืองสีเขียวคือบริเวณที่มีคลื่นสูงประมาณ สองถึงสาม เมตรนะครับ
นั่นก็หมายความว่าทั้งในบริเวณฝั่งอ่าวไทยตอนบนแล้วก็ฝั่งอันดามันตอนบน
นะครับที่สถานการณ์ฝนหลังจากนี้เป็นต้นไป
ที่บอกแล้วครับว่าตอนนี้มรสุมฤดูฝนเริ่มพัดปกกลุ่มเมืองของเราแล้ว
อบเอาความชื้นจากบริเวณอ่าวเบงกอพัดเข้ามาอย่างต่อเนื่องฝน

เริ่มต้นช่วงสายวันนี้จะสังเกตว่ามีตกกระจายตัวนะครับ
ส่วนใหญ่นั้นจะเป็นในบริเวณพื้นที่อีสานตอนบน

รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนบนช่วงบ่าย
วันนี้เริ่มมีการตกบริเวณตอนกลางของประเทศนะครับ
ฝั่งตะวันตกอาจจะตกหนักหน่อยแถวบริเวณจังหวัดกาญจนบุรี

ช่วงหัวค่ำคืนนี้ฝนนั้นจะเริ่มเพิ่มมากขึ้นนะครับ

รวมถึงพื้นที่กรุงเทพมหานครอาจจะมีฝนตกหนักในบางพื้นที่
ขอนแก่นร้อยเอ็ดต้องระวังหน่อยนะครับ
รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือฝั่งตะวันตกนั้น
การว่าจะมีหลายพื้นที่ที่มีฝนเทลงมาอย่างหนัก
พรุ่งนี้ครับกลุ่มฝนจะเพิ่มมากขึ้นนะครับ
สังเกตว่ากลุ่มฝนนั้นจะเริ่มปกคลุมเกือบทุกพื้นที่ของประเทศไทย

ในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานภาคตะวันออก

ดังนั้นใครที่จะทำกิจกรรมตั้งแต่วันนี้
ไปจนถึงวันพรุ่งนี้ในบริเวณทางตอนบนจนถึงตอนกลางนั้น
ต้องตรวจสอบสถานการณ์ฝนเป็นพิเศษด้วยนะครับ

ส่วนใหญ่นั้นกลุ่มฝนจะปกคลุมบริเวณตอนบนจนถึงตอนกลางนะครับ
ตั้งแต่บริเวณจังหวัดประจวบคิริขันชุมพรระนองพังงาภูเก็ตนะครับ
ในบริเวณดังกล่าวนั้นมีโอกาสเกิดฝนตกต่อเนื่อง
ฝนอาจจะตกแบบตกเป็นระยะนะครับ

โดยเฉพาะบริเวณตอนบนจังหวัดประจวบคิริขัน
ฝนอาจจะตกหนักแล้วก็ตกเยอะเป็นพิเศษ
บริเวณที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นอาจจะสูงประมาณ สองถึงสาม เมตร
ดังนั้นนักท่องเที่ยวชาวเรือที่จะเดินเรือต้องเพิ่มความระมัดระวังครับ

สูงสุดวันนี้คาดการณ์ว่าในบริเวณพื้นที่ภาคใต้
จะอยู่ที่ประมาณสามสิบห้าองศาเซลเซียต
ฝนที่ตกลงมาก็ช่วยดับอุณหภูมิความร้อนได้ดีละทีเดียวนะครับ
พรุ่งนี้คาดการณ์ว่าอุณหภูมินั้นจะอยู่เพียงแค่ สามสิบ ต้นๆเท่านั้น
ในขณะที่บริเวณพื้นที่ตอนบนจนถึงตอนกลาง
อย่างที่บอกไปแล้วครับว่าฝนที่ตกลงมาตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันพรุ่งนี้
โดยเฉพาะวันพรุ่งนี้ถือว่ามีบทบาทสำคัญในการลดอุณหภูมิในเมืองไทยครับ
จากการคำนวณคาดการณ์ว่าในวันนี้วันพรุ่งนี้อุณหภูมิในเมืองของเรา
ต้นเท่านั้นนี่ถือว่าเป็นเรื่องดีที่มาพร้อมกับสายฝนครับ
ส่วนพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลวันนี้มีโอกาสเกิดฝน
นะครับต่ำสุดวันนี้ ยี่สิบแปด องศาเซลเซียสสูงสุด
วันนี้ สามสิบเก้า องศาเซลเซียส คาดการณ์ว่าช่วงระยะเวลาที่มีโอกาสเกิดฝนในพื้นที่กรุงเทพมหานครของเรานั้น
อยู่ตั้งแต่ช่วงสายเป็นต้นไปอาจจะตกหนักหน่อยในช่วงเที่ยงนะครับ
หลังจากนั้นฝนในกรุงเทพมหานครจะมีโอกาสตกต่อเนื่องตกแบบกระจายตัวในหลายพื้นที่
จะตกแบบฝนที่มาพร้อมกับฤดูฝนนะครับคือตกค่อนข้างที่จะนานกว่าฝนที่ตกก่อนหน้านี้
นี่คือลักษณะภาพรวมการเปลี่ยนแปลงของอากาศเมืองไทยตั้งแต่นี้เป็นต้นไป
อย่างที่บอกแล้วครับว่าช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยการติดตามข่าวสารรวมมาถึงการดูแลรักษาสุขภาพถือว่าเป็นสิ่งสำคัญนะครับ
ตอนนี้ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป